เมื่อวานนี้ค่ะพี่นุ้ยเชิญยิ้มนะคะแล้วก็พี่เอ๋เชิญยิ้มเนี่ย
เขาเดินทางไปที่วัดมัชชันติการามหรือว่าวัดน้อยวงสว่างสิบเก้ากรุงเทพนะคะ
เพื่อร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมแม่จิ๋มนพมาศภูนาผล
ภรรยาของพี่ใจแอ้นเชิญยิ้มค่ะที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งระยะสุดท้ายนะคะ
พี่ใจแอ้นเนี่ยเล่าให้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐฟังนะว่าแม่จิ๋มเสียชีวิตตรงกับวันเกิดของตัวเองเลย
ก็คือจากไปเมื่อวันที่หกมกราคมที่ผ่านมาคุณผู้ชม เมื่อคืนนี้นะคะเป็นวันสวดวันสุดท้าย
นุ้ยเชิญยิ้มนอกจากจะตั้งใจเดินทางมาร่วมพิธีสวดอภิษฐรรมแล้วก็ยังตั้งใจนำเสียงเพลงมามอบให้กับแม่จิ๋มด้วย
เพราะว่าตัวพี่นุ้ยเองเนี่ยเขาสนิทกับภรรยาพี่ใจแอ้นมากนะคะตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
จากเสียงเพลงจากพี่นุ้ยแล้วค่ะพี่เอ๋เชิญยิ้มเองก็ขอร่วมแสดงดนตรีด้วยการตีเปิงมังคอกเพื่อเป็นเกียรติให้กับแม่จิ๋มด้วย
พี่ใจแอ้นเองก็มาร่วมตีด้วยนะคะสลับกับเล่นมุกตลกกันคือเพื่อทำให้บรรยากาศมันไม่ดูเศร้าจนเกินไปนักนะ
โดยห้าโมงเย็นวันนี้นะคะจะมีพิธีชาปนกิจศพค่ะบันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจและส่งกำลังใจให้กับครอบครัวพี่ใจแอนเชิญยิ้มกันด้วยนะคะ